สุราธานีผู้ว่าสั่งการออกมาเลย

หรือใครเข้าพื้นที่ในสุราธานี
ต้องสวมหน้ากากอนามัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

วันนี้เป็นวันแรกที่ทางจังหวัดสุราธานี
ก็ใช้มาตรการในการจับปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท

มีหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ สิบเก้า เมษายน

แล้วก็นายกเทศมนตรีทุกแห่งเลย
ของมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุราธานี

ตลอดเวลาที่ออกจากบ้านด้วยนะครับ

สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคในจังหวัดสุราธานี
ยังพบผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยเพิ่มขึ้น

แต่ในทางกลับกันพบว่าประชาชนส่วนใหญ่คุณ

นะครับละเลยไม่สวมหน้ากากอนามัย

หรือถ้าสวมแล้วเอามาไว้ใต้คาง

แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญของความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ

เมษายนจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ทีมข่าวเราก็ไปสอบถามชาวบ้าน

จะไม่ได้ผลเลยถ้าไม่มีการตรวจจับ

ตัวป้าเองเนี่ยป้าก็ใส่ตลอดเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าทางการเขาออกคำสั่งมาแล้ว
ก็ขอให้ทางการช่วยกันเข้มด้วย

บางคนเขาบอกว่าเชื่อดไก่ให้ลิงดูก็ได้
ไปเจอใครไม่สวมหน้ากากอนามัยก็จับปรับได้เลย

ในการที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยในการป้องกันตนเองด้วยนะครับ
เราไปดูที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างนะครับ
ที่ขอนแก่นที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยนะคะมีการเสริมเตียงผู้ป่วย
สำหรับรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมแล้ว
หลังจากที่ผู้ป่วยตอนนี้เต็มค่ะ
แพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นพร้อมด้วยคณะแพทย์และผอ.ของโรงพยาบาลค่ะเปิดเผยถึงการบริหารจัดการเตียงผู้ป่วยตอนนี้นะคะภายหลังจากที่
นะผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในพื้นที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ตอนนี้พบต่อเนื่องและมากกว่าสองรายแล้ว
ทำให้เตียงในโรงพยาบาลเตรียม
สำหรับรองรับโควิด สิบเก้า ก็เริ่มเต็มค่ะ
ที่โรงพยาบาลมีห้องความดันลบทั้งหมดแปดห้อง
เตียงผู้ป่วยติดเชื้อโควิดระดับหนักวิกฤต
ห้าเตียงและตอนนี้ก็เต็มแล้วด้วยค่ะ
ส่วนอาการผู้ติดเชื้อที่มีอาการปานกลางขณะนี้
เตียงผู้ป่วยยังสามารถรองรับได้
นายแพทย์ทรงศักดิ์เกียรติชูสกุลผอโรงพยาบาลเปิดเผยว่า
โรงพยาบาลมีแผนพร้อมรับในทุกระดับ
ตั้งแต่น้อยไม่แสดงอาการไปจนถึงหนักขั้นวิกฤต
แต่จะเน้นในการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อวิกฤตเป็นหลัก

เนื่องจากมีความพร้อมด้านอุปกรณ์การแพทย์และบุคลากร
ขณะนี้มีการพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากนะคะ
ส่วนคนไข้หนักซึ่งสามารถรับผู้ป่วยได้ทั้งหมดห้าราย
ขณะนี้ผู้ป่วยก็เต็มแล้วด้วยค่ะทั้งห้ารายนะคะ
โรงพยาบาลจึงได้ทำการสัญหาหอผู้ป่วยรองรับผู้ป่วยหนักเพิ่มเติม
โดยจะใช้หอผู้ป่วยจำนวนหนึ่งตึก
ซึ่งจะสามารถรองรับผู้ป่วยอาการติดเชื้อหนักไปจนถึงวิกฤตได้ห้าเตียง
วันนี้จะเริ่มเข้าไปทำการปรับเปลี่ยนทันทีตามความเหมาะสม
และให้ได้มาตรฐานความปลอดภัยค่ะ
ครับดูกันที่ร้อยเอ็ดนะครับนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่เจ็ดพร้อมคณะนะครับ
ก็ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมความพร้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่นะครับ
ก็มีการตรวจเยี่ยมคลินิกตรวจโรคระบบทางเดินหายใจ
ตรวจเยี่ยมหอผู้ป่วยกินรีที่รับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไว้รักษานะครับ
แล้วก็ยังมีหอผู้ป่วยที่จัดให้แก่ประชาชนที่มีประวัติเสี่ยงนะคุณนะ
เมื่อมีประวัติเสี่ยงแล้วเมื่อท่านเข้ามาตรวจรอผลตรวจอยู่เนี่ย
ก็ต้องกักตัวไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อเตรียมส่งต่อไปโรงพยาบาลสนามของจังหวัดร้อยเอ็ด
ณหอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งอยู่ห่างจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ด

ตรงนั้นจะสามารถรองรับผู้ป่วยที่อาจจะไม่แสดงอาการหรืออาการน้อยได้
จำนวนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเตียงแยกเป็นชั้นบนสำหรับผู้ป่วยหญิงห้าสิบหกเตียง
แล้วก็ชั้นล่างสำหรับผู้ป่วยชายจำนวนเจ็ดสิบสองเตียงนะครับ
อกจากนี้มีการแต่งตั้งนายแพทย์วิบูลเตชะโกศล
เป็นผู้มนวยการโรงพยาบาลสนามจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับ
พร้อมได้จัดทำแนวทางในการดูแลรักษา
เพื่อให้ผู้ป่วยมีความปลอดภัยสูงสุด
และหากมีอาการผิดปกติหรือมีเหตุฉุกเฉิน
ก็สามารถส่งต่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดได้ทันทีเลยนะครับ
เพราะว่าโรงพยาบาลสนามกับโรงพยาบาลร้อยเอ็ดอยู่ไม่ไกลกันนัก
มันจะง่ายต่อการส่งต่อด้วยนะครับ
นายชยันสิริมาตรผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็มอบหมายให้ทุกภาคส่วนในจังหวัดเข้ามามีส่วนร่วม
ในการดูแลประชาชนกลุ่มป่วยนะครับ
เพื่อที่จะแยกกลุ่มติดเชื้อจากชุมชนให้เกิดความปลอดภัย
โดยกำหนดเปิดโรงพยาบาลสนามในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะครับ